บอกกันมาหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูผู้โดยสารค่ะ
เตอร์ อ่าตกลง ราคา กัน อ่า เหมา อะดิ
ทีนี้พอไปถึงจะถึงที่หมายแล้ว

ผู้โดยสารกรี๊ดลั่นเลยโดนตีเหรอ ก็ตกลงกันแล้วว่า ไม่ให้สักบาทนะ ก็ไม่ให้สักบาททำไมอะ ก็มีอะไรมาสิมา เอามาร้อยหนึ่งอะ ผมลองดูที่ไม่ให้ ไม่มีอะไร

เมื่อกี้น้ำแข็งว่ายังไงนะ ว่าแท็กซี่เขาเขาเหมือนจะทำร้ายผู้โดยสารใช่ไหม
คือผู้โดยสารกรี๊ดลั่นมากโดนตีเหรอคำถามคือโดนตีเหรอ
โดนหรือยัง คือตอนหลังนี่ไม่รู้ใครไล่ใครแล้วนะ เออ
ก็นี่ไงถามแม่แม่แม่กรี๊ดแม่กรี๊ดดังเขาตีแม่ยังยัง
ยังยังไม่ตีคือกรี๊ดไว้ก่อน
ถูกต้องค่ะหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วคิดว่าแบบเลือดตกยางออก
ยังไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมผู้โดยสารผู้โดยสารแหม
ชุดแบบแสกรัดรูปขาวผมยาวมาเลยเธอยังไม่โดนอะไรค่ะ
เพราะอะไรแท็กซี่โก่งราคาแถวสุขุมวิทแถวทองหล่อนะนะ
คือเขาบอกว่าเพื่อนไปเจอกับแท็กซี่ตกลงราคามาราคานึงนะ
พอถึงที่จะเอาอีกราคานึงแล้วโดนด่าโดนด่าว่าอะไรรู้ไหม
โดนด่าว่ากระจอกก็เลยต้องถามพี่เบิร์ต
คนที่เคยโดนด่าแบบนี้ว่าเล่นมุกกระจอกพี่เจ็บปวดไหมคำนี้
เออทำไมรู้วะ
ก็น้องเห็นน้องชายด่าพี่แบบนี้
ทีนี้ค่ะพอโดนด่าว่ากระจอกแบบนี้ก็เลยโมโหไง
แล้วในคลิปน่ะตอนที่ผู้โดยสารกำลังจะลงโชเฟอร์ขอเพิ่มอีกร้อยหนึ่งใช่ไหม
ฝั่งผู้โดยสารไม่จ่ายสักบาทเอาตกลงราคามาเท่านี้
โชเฟอร์ก็ไม่พอใจไล่ผู้โดยสารลง

แต่เสียงกรี๊ดแบบช่วยด้วยค่ะพี่ช่วยด้วยค่ะพี่

สุดท้ายเนี่ยไม่ได้โดนตีอะไรนะแต่แค่กลัวเฉย

ยังมีคนไปถามไงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น

กรี๊ดดังขนาดนี้ค่าแท็กซี่จ่ายไหม
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันเอาขำแบบขำเกือบขิดนะคะเนี่ย
บางคนก็บอกว่าตุ๊กตาทองเล่นใหญ่ไฟกระพริบมาก
เออนี่แหละคุณผู้ชม
คือบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่ากรณีแบบนี้นะ
ควรจะฟ้องกับศูนย์แท็กซี่เลยนะแจ้งไปเลยนะ

แล้วไม่กดมิเตอร์มาคิดราคาเหมาแบบนี้ได้ยังไง